กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
วันนี้กับผมจะอภิปรายทั่วไปเพื่อสักถามข้อเท็จจริง
เสนอแนะนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
ถ้ายังไงก่อนจะพูดนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ไหนครับ
ท่านจุลินลักษณะวิสิทธิ์อยู่ไหนครับ
โอเคนะครับ ประเด็นที่หนึ่งที่ผมจะพูดก็คือประเด็นการร่วมกันทุจริตกักตุนหมู
ทำให้หมูราคาแพงส่งผลให้สินค้า แพงทั้งแผ่นดินค่าครองชีพประชาชนสูงขึ้น
ซึ่งกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและ ในฐานะหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ
ในฐานะกำกับกรมการค้าภายในและนายประพัฒน์โพธสุทน
กับกรมปศุสัตว์ เบื้องต้นจากข้อมูลนะครับ
ณปัจจุบันณสถานการณ์ปัจจุบันนี้
ในหนึ่งวันเนี่ยเราจะต้องบริโภคสุกรประมาณ ห้าหมื่น ตัว

เดือนหนึ่งขาดประมาณสามแสนตัว
ในหนึ่งปีเนี่ยก็จะขาดประมาณสามล้านหกแสนตัวด้วยกัน
ซึ่งราคาสุกรโดยปกติก่อนวิกฤตเนี่ย สุกรมีชีวิตเนี่ยจะราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองบาทเจ็ดสิบเอ็ดตังค์
ส่วนสุกรส่งออกแช่แข็งเนี่ยจะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท เจ็ดสิบหก สตางค์
จากสถานการณ์รวมทั้งสถานการณ์โควิดคนบริโภคน้อยลงไม่คุ้มค่า
ส่วนอาหารสุกรก็ราคาแพงขึ้นซึ่งคนกำหนดราคาอาหารสุกร
คือเจ้าสัวผู้กำหนดราคากลางของอาหารสุกรนั่นเอง
ซึ่งณปัจจุบันตลาดของสุกรเนี่ยปีหนึ่งผลิตได้ประมาณสิบแปดล้านตัว
คิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือครองตลาดสูงสุด
ส่วนใหญ่อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นฟาร์มของนักการเมืองของแต่ละจังหวัด
แล้วก็นอกนั้นจะเป็นฟาร์มของเกษตรกรรายย่อย
ซึ่งมีการอนุมัติงบเฝ้าระวังประมาณ
ประมาณห้าร้อยยี่สิบสามล้าน เดือนกุมภาสองห้าหกสี่เนี่ย
อนุมัติงบกลางจากเงินสำรองเนี่ยเพื่อการฉุกเฉินเนี่ย
ป้องกันอฮิวาแอฟริกาอีกประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านมีนาหกสี่
ขณะที่นายแพทย์นายสัตวแพทย์ บุญยกฤษปิ่นประสงค์ในผู้อำนวยการสำนักควบคุมป้องกัน
พอประมาณมิถุนาสองห้าหกสี่นะครับมีรายงานจากหลายจังหวัดว่า
ลุกลามไปยังฉะเชิงเทราชลบุรีระยองหนักสุดที่ฟาร์มราชบุรี
ซึ่งณปัจจุบันก็ถือว่าเป็นการระบาดค่อนข้างจำนวนมาก
แต่ประเด็นสำคัญก็คือทำไมกรมปศุสัตว์เนี่ย ไม่มีรายงานว่า
ซึ่งมีรายงานจากนายสัตวแพทย์กิจจาอุไลลงนะฮะคณะสัตวแพทย์มเกษตรได้ยืนยันว่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจึงถามไปยังอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
มัวทำอะไรครับทำไมต้องปกปิดข้อมูลนะครับ ทำให้การแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ย มันช้านะครับไม่ทันท่วงที
หรือพยายามปกปิดเพราะว่ากลัวกระทบ ฟาร์มเจ้าสัวใหญ่หรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่สงสัยนะครับ
มาดูราคาสุกรนะครับเปรียบเทียบราคาสุกรตั้งแต่เดือนสิงหาสองห้าหกสี่นะครับสุกรมีชีวิตเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบไอ้หกสิบแปดบาทแค่นั้นเองถึงเจ็ดสิบแปดบาท
ราคาขายปลีกถึงพี่น้องประชาชนหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท มาดูเดือน ตุลายี่สิบเก้าตุลานะฮะราคาสุกรมีชีวิตเนี่ยแปดสิบบาทเอง
สุกรมีชีวิตเพิ่มขึ้นถึงร้อยบาทนะครับ
ขายปีกถึงประชาชนประมาณสองร้อยบาท
ช่วงธันวาเนี่ยผมไปตรวจสอบในตลาดมา

สองมกราสุกรมีชีวิตนะครับซื้อ
เกษตรกรซื้อเนี่ยซื้อมาขายเนี่ย
สองร้อยแปด บาทขายปลีกอยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบสี่บาท
ยี่สิบห้ามกราอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาท
สุกรมีชีวิตขายถึงพี่น้องประชาชนสองร้อยยี่สิบบาท
ซึ่งสถานการณ์จริงๆแล้วมีการขายตั้งแต่สองร้อยห้าสิบบาท
ถึงสองร้อยเจ็ดสิบบาทซึ่งมากจริงๆ
และกระทรวงพาณิชย์นะครับกรมปศุสัตว์นะครับ
โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะก็จับนะฮะ
จับมีอะไรเนี่ยสุกรแช่แข็งนะฮะเตรียมส่งไปต่างประเทศนะฮะ
เจ้าดังที่จังหวัดสงขลาแต่จับแค่สองเจ้าเองแล้วก็เงียบ
เขาเรียกว่าเป็นการจับเป็นพิธีหรือเปล่าว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ทำงานนะครับ
แต่ประชาชนเดือดร้อนไหมครับโคตรเดือดร้อนครับผม มาดูราคาการเปรียบเทียบราคาว่ามีการทุจริตอย่างไรบ้าง
มาดูวันที่ แปด สิงหานะฮะราคาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
ถึงผู้บริโภค ยี่สิบห้า มกราสองร้อยยี่สิบ บาท จริงๆแล้วถึง สองร้อยเจ็ดสิบ บาท
แต่เอาผมเอาแค่ส่วนต่างราคาแค่หกเดือนเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณหกสิบหกบาทต่อกิโลกรัม
คิดเป็น สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของตลาด มาสังเกตช่วงพฤศจิกาถึงมกราหกห้า
ช่วงแค่สามเดือนนะฮะราคาเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
คนไทยต้องบริโภคสุกรเนี่ยสามเดือนสี่ล้านห้าแสนตัวตัวละหนึ่งร้อยกิโลเนี่ย
ประชาชนเสียเงินเพิ่มถึง สามหมื่น ล้านบาทด้วยกัน เจ้าสัวสุกรที่เลี้ยงเลี้ยงหมูนะฮะ
แล้วก็นักการเมืองขายใหญ่นะฮะฟันกำไรกิโลกรัมละสี่สิบสองบาท
ในช่วงสามเดือนนะครับเป็นวงเงินเนี่ยกลมๆนะครับ
หมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้านบาทด้วยกัน ถามว่าเงินเนี่ยที่ฟันกำไรจากพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้วเงินที่ประชาชนเสียไปสามเดือนเนี่ยประมาณสามหมื่นล้านเนี่ย
ถามว่าเงินนี้เป็นเงินทุจริตไม่ใช่เงินในงบประมาณเป็นเงินนอกงบประมาณ
ถามว่าใครเดือดร้อน เงินนี้เป็นเงินที่ทุจริต
จากเลือดเนื้อของพี่น้องประชาชนใครได้ไปบ้างนะ
หนึ่งนะครับก็เจ้าของฟาร์มสุกรนะฮะที่เกี่ยวข้องนะครับ
ราชการข้าราชการประจำอักษรย่อวอแหวนสอเสือ
เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไปหาเอาเอง คำถามนะครับ
ผมถามนายกมตรีในฐานะหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจถามว่าท่านทราบล่วงหน้าอยู่แล้วว่า
สถานการณ์น้ำท่วมหลายพื้นที่อีกทั้งสถานการณ์โรคระบาดเนี่ย
ผู้บริโภคน้อยลงเกษตรกรรายย่อยเนี่ยไปไม่
ไปต่อไม่ได้เลี้ยงไม่คุ้มค่าต้องเลิกกิจการเป็นจำนวนมาก
ประกอบกับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นกับภาวะวัตถุดิบ
อาหารสัตว์ที่ปรับตัวสูงขึ้นในขณะที่ความต้องการยังทรงตัว
เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวในช่วงระบาดโควิด
ตั้งแต่ปีปลายปีหกสองจนถึงปัจจุบัน
ต้นทุนราคาอาหารสัตว์เพิ่ม ทำไมท่านไม่มีมาตรการใดเข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ทำไมนิ่งเฉยแบบนี้ สาม นายกรัฐมนตรีทราบอยู่แล้วว่าผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยจะไปไม่ไหว
ทำไมไม่หามาตรการหรือเงินทุนมาช่วยพยุงพวกเขา
ให้สามารถเลี้ยงสุกรต่อได้

ค่อนข้างเยอะด้วยกันทำไมท่านไม่จี้
นายประพัทธโพธสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ที่กำกับกำกับกรมปศุสัตว์ เร่งรัดแก้ปัญหาไม่ใช่พยายามปกปิดปัญหา
จนเป็นไฟวาลามทุ่งแบบนี้ท่านบกพร่องหรือไม่
จนทำให้สุกรขาดตลาดไปถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วทำไมกระทรวงพาณิชย์ โดยนายจุลินลักษณะวิสิทธ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
หรือมาตรการอื่นเพื่อรักษาระดับราคาสุกรไม่ให้สูงขึ้น
ทั้งทั้งที่ท่านเป็นคนกำกับกรมการค้าภายใน
เพื่อไม่ให้กระทบต่อผู้บริโภคจนเป็นไฟลามทุ่งเป็นแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นคือเมื่อราคาสุกรเพิ่มขึ้นถึง
ด้วยกันก็จะส่งผลให้เนื้อไก่ขาดตลาดเนื้อเป็ดขาดตลาดก็ราคาสูงขึ้น
และสินค้าอื่นๆก็ทะยานสูงขึ้นโดยที่กรมการค้าภายใน
มีหน้าที่ควบคุมราคาสินค้าแต่ทำไมทำงานล่าช้า
ส่งผลให้ค่าคลองชีพของพี่น้องประชาชนพุ่งมากกว่าเดิม
ทั้งที่รายได้ของประชาชนมีค่าเท่าเดิม
นี่คือการซ้ำเติมความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งไม่รู้ว่าท่านรู้สึกอะไรบ้างนะครับ
ถามว่างานนี้มีใครละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบบ้างหนึ่งเขา
ซึ่งไม่ยอมรับหรือเรียกว่ายอมรับช้า
ว่าฟาร์มใหญ่สุกรต่างเนี่ยติดเชื้ออหิวาแอฟริกาทั้งหมด
ชะลอปัญหากลัวเจ้าของฟาร์มสุกรรายใหญ่จะเสียประโยชน์หรือไม่
กรมการค้าภายในในฐานะควบคุมราคาราคาสุกร
ทำไมควบคุมราคาสุกรล่าช้า
ทำไมจับกลุ่มการกักตุลเป็นพิธีเอื้อประโยชน์หรือไม่

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ฐานะกำกับกรมปศุสัตว์มัวทำอะไรนะฮะ
ตอบคำถามประชาชนก็ตอบไม่ชัดเจนนะครับ

ไม่รู้ว่าเป็นรัฐมนตรีภาษาอะไร
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในฐานะกำกับกรมการค้าภายในมัวทำอะไรนะครับ
การกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
การกระทำทั้งหมดอยู่ในความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีซึ่งยากจะเลี่ยงความรับผิดชอบ
ถามว่ามีประชาชนคนไหนเชื่อบ้างว่าพวกท่านเนี่ย
ไม่ได้ทุจริตหมูบนคราบน้ำตาประชาชน
ประเด็นที่สองนะครับประเด็นเรื่องราคาน้ำมัน
ทึ่ม กล่าวหานายสุวัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้รับผิดชอบทั้งหมด

ษีสรรพสามิต หกจุดห้า บาท ดีเซลเนี่ยเก็บภาษีสรรพสามิต ห้าจุดเก้าเก้า มีภาษีมหาดไทยไม่มากนักนะครับกองทุนน้ำมันกองทุนอนุรักษ์พลังงานภาษีแวตนะครับแล้วก็ภาษีแวตจากค่าการตลาด นี่คือโครงสร้างราคาน้ำมันปกตินะครับ มาดูรายได้นะครับ รายได้จากน้ำมันประเทศไทยนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ย
น้ำมันกันอยู่ราวๆวันละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านลิตรแต่ตอนนี้การใช้น้ำมันลดลงนะฮะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยหกจุดแปดแปด ล้านลิตรต่อวันเป็นเบนซินประมาณ สามสิบจุดห้าสาม ล้านลิตรดีเซลประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านลิตร น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่แปด ล้านลิตร เอาง่ายๆเนี่ยรัฐบาลเก็บภาษีสรรพสามิตวันละประมาณลิตรละประมาณ
กับการเรื่องน้ำมันเนี่ย ผมจะตอบว่าคนไทยทุกคนเนี่ย
หกสิบหกจุดห้า หนึ่งเก้า ล้านคนเนี่ยเดือดร้อนทุกคนนะฮะ
ยกเว้นนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีมีสวัสดิการมากกว่าประชาชนนะครับ
อาทิใช้รถหลวงฟรี น้ำมันฟรีคนขับรถฟรีรถนำฟรี
คนขับรถนำฟรีค่าบ้านหลวงฟรีค่าไฟฟ้าฟรีค่าน้ำฟรี
รวมทั้งค่าโทรศัพท์ฟรีค่าอินเทอร์เน็ตฟรีค่าข้าวก็ฟรี
ค่าพลทหารทำความสะอาดบ้านซักผ้าล้างจานตัดหญ้าฟรีหมด
ประชาชนเสียทุกอย่าง น้ำมันเพิ่มกระทบใครบ้าง
ค่าขนส่งค่าเดินทางก็ขึ้นราคาสินค้าก็ขึ้นค่าข้าวแกงก็ขึ้น
ราคาพืชผลเกษตรการเกษตรขายแล้วไม่มีกำไร
ต้นทุนวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ตุ๊กตุ๊กรถสองแถวรถทัวร์
รถบรรทุกรถส่วนตัวขึ้นหมดสิ่งที่ไม่ขึ้นคือค่าแรงขั้นต่ำกับ
เงินเดือนข้าราชการก็ไม่ขึ้น จากการจัดเก็บรายได้ของประเทศไทย
ตามที่สำนักเศรษฐกิจการคลัง อธิบายไว้ไตรมาสสุดท้ายของเดือน
ปีหกสี่คือตุลาพฤศจิกาธันวาปีหกสี่เก็บรายได้แค่ประมาณ
ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ล้านมีรายจ่ายประจำอยู่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า
ล้านล้าน ขาดทุนสามเดือนห้าแสนกว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า
จะไม่เก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันรัฐบาลทำได้ไหมผมดูจาก
สภาพตัวเลขรายได้ของประเทศไทยแล้วเนี่ยดูแล้วยากครับเพราะขนาด
เก็บเท่าเดิมเนี่ยยังขาดทุนเดือนละประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน
ล้าน ถ้าไม่เก็บภาษีสรรพสามิตในระยะยาว หรือไม่เก็บเลยเนี่ย
คงจะยากกับความสามารถการหารายได้ของนายกรัฐมนตรีคนนี้ พลเอกประยุทธ์
จันโอชานายกรัฐมนตรีเจ็ดปีเก้าเดือนเนี่ยท่านได้พิสูจน์แล้วว่า ท่าน
อยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์กับคนไทยนะครับอยู่ไปก็เปลืองภาษี อยู่ไปก็
แก้ปัญหาอะไรไม่ได้อยู่ไปก็เป็นตัวถ่วงความเจริญของประเทศ
ผมยังคิดไม่ออกว่าท่านเคยทำประโยชน์อะไรบ้างนึกไม่ออกจริงๆ
สมาชิกฝากถามมาว่า ถามนายจุลินลักษณะวิสิทธิ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ถามว่า ถุงถุงการทุจริตถุงมือยางเนี่ย สองพัน ล้านเนี่ย
ค่าวางมัดจำทิพย์เนี่ย ไปถึงไหนแล้วของอคสนะครับ
เพราะว่าเห็นว่าทราบว่าเนี่ยอคศเนี่ยตัดสินไปแล้วว่า
มีข้าราชการทั้งหมดสี่คนที่ผิดนะครับ
ไอ้สามคนแรกเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีเงินแน่นอนนะฮะ
ยอมติดคุกก็ถูกฟ้องล้มละลายแต่อีกคนนึงเนี่ย
ผมทราบว่าน่าจะจ่ายได้ประมาณห้าร้อยล้านบาทด้วยกัน
แต่อีกพันห้าร้อยล้านบาทเนี่ย ผมว่าท่านรองนายกจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ย
น่าจะทราบนะฮะเพราะเห็นกำลังตามหาอยู่นะครับ
ท่านนายกท่านรองนายกรองนายกจุลินลักษณะวิสิทธิ์เนี่ย
เขาบอกว่าท่านเคยอภิปรายไว้ว่าท่านเป็นเพียงบุรุษปรายศนีย์
แค่เสนอชื่อประธานอกศเข้าคอลโมเท่านั้น
นายกและรัฐมนตรีเป็นคนอนุมัติ ท่านไม่ต้องรับผิดชอบใช่หรือไม่
ผมทราบมาว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
เพราะท่านบอกว่าท่านเป็นเพียงแค่ปรายศนีย์
ขนาดผมเนี่ยก็มีสถานะเหมือนท่านเป็นแค่บุรุษไปรษณีย์เสนอชื่อ
พวกเข้าไปเป็นที่ปรึกษากรรมธิการวิสามันยังโดนสอบเลย
แต่ท่านเนี่ยเสนอประธานอกศคนนี้เข้าไปในคอรมอเนี่ย
ตกลงมาตรฐานความผิดเนี่ยผมกับท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยแตกต่างกันไหมนะครับ
ประเด็นต่อไปที่มีคนถามขึ้นมานะฮะจากเพื่อนกลุ่มสิบหกนะครับ
เรื่องการประมูลดาวเทียมไทยคมสี่ไทยคมหกนะครับ
ซึ่งหมดสัมปทานไปเมื่อวันที่สิบกันยาสองห้า
ซึ่งมีการส่งมอบการบริหารจัดการให้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง กับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทที่รับจ้างบริหาร
อันนี้เป็นคำถามฝากไว้ไว้อภิปรายอีกทีไม่ไว้วางใจแบบลงมติ
ประเด็นที่สอง การจัดซื้อจัดจ้างวิทยุสื่อสารของกระทรวงมหาดไทย สี่พันสามร้อย ล้าน
ทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยแปด เอ่อ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบหก เครื่อง โดยเฉลี่ยเครื่องละ ห้าหมื่น
บวกกับอุปกรณ์มาตรฐานอีกหนึ่งร้อยสี่สิบห้าชุด
คือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
ได้บริษัทสามารถดิจิตอลจำกัด
ณปัจจุบันอยู่ระหว่างการส่งมอบของในระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ซึ่ง น่าจะมี สิ่งที่น่าเคลือบแคลงสงสัยว่าจะกระทำความผิด
เป็นไปตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐปี สองห้าสี่

อีกประเด็นนึง คือประเด็นรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ซึ่งคอลโมยังไม่ได้เอาเข้านะครับยังไม่ได้อนุมัตินะครับ
ผมอยากให้คอลโมเนี่ยไปทบทวนให้ดีๆนะครับที่จะต่อสัมปทานล่วงหน้าแปดปี
ต่อไปอีกสามสิบปีวงเงินกว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านเนี่ย
ถ้าให้กรทมทำจะถูกกว่านี้ไหม
แต่ถ้านายกและคอลโมคนไหนดึงดันเนี่ย
ผมคิดว่าผมน่าจะต้องดำเนินคดีทุกคนนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือรัฐมนตรีแต่ละคนนะครับ
ก็ขอให้โชคดีนะถ้าจะฝืนทำต่อ
คงได้ชีวิตใช้ชีวิตบั้นปลายต่อในคุก
ณตอนนี้นะครับมีเวลาอีกประมาณสี่สิบวินาทีนะครับ
ผมขอเปิดคลิปฝากเรื่องหวยให้ท่านนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าคนเชียงใหม่ฝากมา คลิปประมาณสามสิบวิครับ ตกลงรับมาเท่าไหร่แม่ค้า รับมาเก้าสิบแปดลุงโตได้ยินไหม แล้วแม่ค้าขายเท่าไหร่ตอนนี้ ฮะ ร้อยสี่บาท ร้อเก้าสิบแปด ครับซัดเลมโบ้ด้วย ร้อยสี่ ร้อยสิบบาท ยสิบบาทร้อยสิบบาท ลุงตู่ได้ยินไหมแม่ค้าเขาขายร้อยสิบบาท กลางหูด้วย อ่า ไหนบอก ถ้าขายร้อยได้สองบาท
ต้นขั้วเจ็ดสิบบาทสี่สิบตังค์ไงไหนหวยแปดสิบบาทไม่มี ลุงตู่ผอ.กองสลากก็ขี้โม้ลุงตู่ก็ขี้โม้มั่ว ขอบคุณครับท่านประธาน หมดเวลาแล้วครับ